คุณผู้ชมครับไปดูภายในบ้านและเป็นเหตุการณ์ที่ไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดขึ้นได้คุณ
คือมีผู้หญิงคนหนึ่งกำลังจะเดินเข้าบ้านของเธอเองนะครับ
แต่ปรากฏว่าสะดุด สะดุดล้มและศีรษะเนี่ยไปติดอยู่ตรงลูกกรงเหล็กของประตูบ้านของเธอเองนะครับ
จนทำให้เจ้าหน้าที่ต้องเข้ามาช่วยเหลือ
คุณดูสิบอกแล้วเป็นเหตุการณ์ภายในบ้านที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นได้นะครับ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยและกู้ชีพเข้าช่วยเหลือนางอาบรีเป้กลางอายุ สี่สิบแปด ปี
หลังจากที่ศีรษะเข้าไปติดในลูกกรงเหล็กบริเวณประตูหน้าบ้าน
ในพื้นที่ตำบลคูขาดอำเภอคงจังหวัดนครราชศรีมานะครับ
เบื้องต้นผู้ประสบเหตุมีอาการหายใจแผ่วเบา
เนื่องจากถูกเหล็กกดทับบริเวณใบหน้าและจมูกคุณ
เพราะว่าไปติดในลักษณะขวางแบบนี้นะฮะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยจึงใช้เครื่องตัดถ่างเข้าช่วยเหลือ
ใช้เวลาประมาณห้านาทีก็รีบช่วยเหลือจนสำเร็จนะครับ
จากการตรวจร่างกายเบื้องต้นเพราะว่ามีบาดแผลที่ใบหน้า
ถูกเหล็กกดทับเป็นเวลานานขยับร่างกายไม่ได้
หายใจแผ่วเบาแล้วก็ยังจำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ได้นะครับ
โดยผู้บาดเจ็บเล่าให้ฟังส่วนหนึ่งนะที่เท่าที่จำได้นะ
บอกว่าช่วงหัวค่ำของเมื่อวานนี้นะครับเธอได้เดินกลับมาถึงบ้านพัก
ระหว่างที่จะเดินเข้าบ้านจู่เธอก็เดินสะดุดล้ม
ศีรษะมันเข้าไปติดในร่องของลูกกรงเหล็กของประตูหน้าบ้านเธอเอง
พยายามจะเข้ามาช่วยเหลือเธอ
แต่คนที่เข้ามาช่วยเหลือก็ไม่สามารถช่วยได้ไงคุณ
ทั้งดึงทั้งผลักจะใช้วิธียังไง
ถึงจะเอาศีรษะของผู้หญิงคนนี้ออกมาจากกรงเหล็กนี้ได้
ค่ะบางทีการการดึงอีกอะมันก็จะยิ่งทำให้มัน มันเจ็บ คุณดูสิเออ

ตัวผู้หญิงคนนี้ที่ประสบเหตุก็ต้องนั่งแบบนี้คุณ

ต้องนั่งค้างไว้แบบนี้ไม่งั้นจะเจ็บไปกว่าเดิมนะครับ
เพื่อนบ้านก็เลยรีบโทรศัพท์ไปแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้ามาช่วยเหลือ
ผู้บาดเจ็บติดอยู่ประตูนานกี่ชั่วโมงรู้ไหมคุณ

ตั้งแต่หัวค่ำจนถึงตีสี่
จากนั้นนะครับเจ้าหน้าที่ก็สามารถช่วยเหลือเธอออกมาได้
ช่วยการประถมพยาบาลรีบส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาล
ล่าสุดอาการปลอดภัยแล้วนะฮะ

ปกติเราเห็นข่าวแบบนี้คุณผู้ชมก็คือประตูล้มมาทับ
แต่รอบนี้คือไปสะดุดแล้วหัวไปติดแบบนี้ค่ะ